เช่นเดียวกันกับน้องคนนี้ครับน้องคนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องแพรวันเด็กแห่งชาติปีนี้เป็นครั้งแรกที่น้องได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เพราะที่บ้านฐานะน้องพูดตรงๆอะก็ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วพี่สาวของน้องเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อยสบายน้องบอกว่าอย่าใช้คำว่าพิการนะพี่ของเธอไม่ได้พิการแค่ไม่สบายพี่ป่วยเป็นโรคส ค่ะ
มองบวมคือหัวจะโตและแขนขาจะลีบ

ตัวใหญ่เลย ดีใจ ดีใจ อ่า แล้วจะขอบคุณคนที่มอบให้ยังไงอะ
เป็นไงครับพี่มิ้วคุณผู้ชม เห็น โอ้โหแววตาน้องภาพเนี้ยภาพเนี้ย
วินาทีแรกที่เห็นตุ๊กตาตัวใหญ่รู้เลยน้องดีใจมาก
ปากค้างเลยแล้วตานี่คือลุกวาวเลยอะ เป็นของขวัญที่น้องอยากได้มานานครับ
ตุ๊กตาตัวใหญ่แต่น้องไม่กล้ารบร้าวขอคุณพ่อคุณแม่
เขาพูดตรงน้องก็รู้ว่าที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์ ค่ะ
เงินที่ได้มาก็ต้องดูแลพี่สาวชื่อว่าน้องเอสคือคนที่น้องเนี่ย
หอมแล้วหอมอีกก่อนหน้านั้นแหละครับ ใช่พี่น้องรักกันแล้วก็น่าชื่นใจ
ดูแลกันละกันอย่างนี้ค่ะ พี่เอสเนี่ยอายุเก้าขวบ
ส่วนน้องแพร่คนนี้อายุหกขวบอ่อนกว่าพี่สามปี
แต่ดูแลพี่เหมือนกับว่าเราอายุมากกว่าเลยกอดหอมดูแล คือพี่เอสของน้องแพรเนี่ย
ไม่ค่อยสบายเป็นโรคสมองบวมก็ หัวจะใหญ่แล้วก็แขนขาจะลีบไม่ค่อยมีแรงนะครับ
น้องก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดใครจะพาพี่เอสไปไหน
แพร่ไม่ยอมนะฮะขอดูแลพี่สาวด้วยตัวเองเนี่ยครับทั้งกอดทั้งหอม
วันนี้วันเด็กแห่งชาติน้องได้ของขวัญเป็นตุ๊กตาคิตตี้ตัวใหญ่
ตอนแรกอาจจะยังเรียกไม่ถูกนะแต่ว่าโอเคน้องดีใจมาก
พี่ๆทหารนำมามอบให้ทีมข่าวไทยทีวีเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือและแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชนแบบนี้แหละครับ
ที่บ้านของน้องบ้านเลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่ที่ สองตำบลทุ่งหลวงที่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีครับ
เชื่อว่าจะเป็นวันเด็กที่น้องมีความสุขและจดจำไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน
ที่บ้านหลังนี้ครับน้องแพร่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่

คนโตชื่อว่าน้องโยเอลอายุ สิบสี่

แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพี่เอสอายุเก้าขวบที่ไม่ค่อยสบาย

น้องแพลร์อายุน้อยสุดคือหกขวบแต่ใจน้องเนี่ยใหญ่มาก

ไปโรงเรียนก็ต้องดูแลกลับมาก็ต้องดูแลครับ
ห่มผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัว
พี่เอสเนี่ยป่วยเป็นโรคสมองบวมตั้งแต่อายุสามเดือนนะฮะ
ก็เลยทำให้หัวโตแขนขาลีบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องในครอบครัวก็ต้องผลัดกันดูแล

ทุกวันหลังจากที่น้องแพร่กลับมาจากโรงเรียน
น้องแพร่จะคอยดูแลพี่สาวด้วยตัวเอง

ป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สให้พี่ด้วยตัวเองทุกวัน
แล้วน้องบอกเลยนะอย่าย้ายพี่หนูไปไหน
หนูขอดูแลพี่เอสด้วยตัวเอง
แล้วห้ามเลยห้ามใครมาพูดว่าพี่หนูพิการพี่หนูแค่ป่วย

แล้วน้องแพร่นะครับไม่ใช่แค่ช่วยดูแลพี่สาวนะ
ช่วยงานบ้านทุกอย่างด้วยเหมือนกับพี่อีกสองคน

แล้วบอกเลยว่าหนูจะเป็นหมอให้ได้
หนูมีความฝัน จะรักษา พี่สาว หนูให้ หายเป็น ปกติให้ได้ น้องแพรนี่ช่วยทุกอย่างเลยนะช่วยทุกอย่างเลยนะ

คุณแม่บอกว่า สงสารนะสงสารน้องเอสเหมือนกัน

เคยคิดกับสามีเหมือนกันว่าอยากจะพาลูกที่ป่วย
คือน้องเอส จากโลกนี้ไปซะเลย สมองค่ะ

แต่พอมองดูแววตาของลูกที่เหลือ

แล้วก็ตั้งใจจะดูแลลูกสาวคนนี้ให้ดีที่สุด
ที่ผ่านมาครับพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลราชบุรีเดือนละครั้ง
คุณหมอต้องดูอาการใกล้ชิดจนกว่าน้องจะสิบขวบ

ที่เคยผ่าตัดใส่อยู่ในหัวน้องให้ใหม่

ค่านมผงแพมเพิร์สค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย
แต่ละเดือนตกเดือนละเกือบหมื่นบาท

รวมๆรายได้ไม่เกิน เก้าพัน
โอ้โหรายได้กับรายจ่ายมัน
แหมได้มาแล้วแทบจะหมดไปเลยอะ
ไม่มีอะไรเก็บเลยอะ ค่า ใช้จ่ายก็เยอะ ใช่ ครับ
ไม่พอจะจ่ายด้วยต้องไปหามาเพิ่มอีก

นั่นเลยเป็นที่มาไงว่าลูกทุกคนถึงรู้
พ่อกับแม่ไม่มีตังค์ไม่อยากรบร้าวหรือร้องขออะไรนะครับ
ของขวัญวันเด็กที่ได้ในปีนี้
ถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่น้องแพร่ได้
จริงวันนี้น้องมีโอกาสได้ไปงานวันเด็กนะครับ

ระหว่างทางกลับบ้านเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปแล้วปรากฏขากลับรถเสียครับ

แล้วโบกรถเพื่อนบ้านที่เขารู้จักกัน
กลับมาถึงบ้านแทนฮะลองฟังครับ
เกี่ยวกับตัวน้องโดยเฉพาะค่ะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางแล้วก็ค่านมค่าแพมเพิร์ส ก็ไม่ขออะไรมาก ขอขอแค่ดูน้อง คุณแม่อาจจะเหนื่อยอาจจะท้อ
มีร้องไห้บ้างแต่คุณแม่ไม่เคยถอยครับ
คุณแม่บอกว่าเมื่อลูกสู้แม่ก็จะสู้ครับ

ทางอบตอสมเข้ามาช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นแล้วนะครับ
แต่สิ่งที่คุณแม่บอกคืออยากมีอาชีพเสริม
จากทำสวนและเงินรายได้จากเบี้ยต่าง
ถ้ามีอาชีพเสริมจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
เอามาใช้จ่ายดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ชีวิตความเป็นอยู่ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราติดตามมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนฮะ